คุณบอกว่าผมไม่พูดผมพูดพักเพื่อไทยผมก็พูดบอกพักเพื่อไทยครับ
พักเพื่อไทยคุณจะรวมกับพลังประชารัฐไหมครับ
คุณบอกคุณแลนด์สไลด์แลนด์สไลด์มันต้องเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกใช่ไหมครับ
อ่าใช่ ใช่ไหมแล้วผมว่าคุณไม่ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกแล้วครับ
คุณจะรวมกับพักพลังประชารัฐไหม
และคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาที่พูดคำเดียว
ผมไม่เอาตำแหน่งอื่นผมจะเป็นนายกอย่างเดียว
แล้วผมบอกว่าเออเฮ้ยคนจะเป็นนายกได้อย่างเดียว
แล้วมันก็พูดเอานายกอย่างเดียวด้วยตำแหน่งอื่นไม่เอา
แล้วคุณคิดว่านี่เขามีแผนอะไรอยู่เบื้องหลังกันไหม

พอเลือกตั้งก็พอดีคลอดพอดี
และคุณคิดว่ามีการจับมือกันบ่อนไหมและ
เพื่อจะขอคะแนนจากสว เอ้า คุณเข้าใจไหม

แล้วถามว่าพักภูมิใจไทยคือพักอะไร
พรรคที่ขอเป็นรัฐบาลอย่างเดียว ผมแนะนำให้นะ คุณคุณภาคภูมิผมแนะนำให้ครั้งหน้าเนี่ย
ผมแนะนำให้ว่ามีพักอยู่สองพักที่ควรจะเป็นพัก ฝ่ายค้านเลย
พรรคแรกคือพรรคก้าวไกลอันนี้แน่นอนแล้วว่าเขาเป็นฝ่ายค้าน
อาจจะมองในเรื่องของโดยนโยบายของเขาใช่ไหม
เขาเป็นฝ่ายค้านและเขาก็เต็มใจ พักก้าวไกลและเขาเป็นทำฝ่ายค้านที่ดี
เพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ฝ่ายค้านไม่ได้เสียหาย
มันจะเสียหายตรงไหนพักเก้าไกรเขาก็เต็มใจของเขา

เพราะเขาไม่เคยเป็น เขาไม่เคยเป็นฝ่ายค้าน เขาควรจะเป็นฝ่ายค้านไหม
เพราะว่าคุณจะเกิดมาเป็นพักรัฐบาลอย่างเดียวเลยเหรอ
คุณไม่รู้น้ำอกน้ำใจของการเป็นฝ่ายค้านบ้าง
คุณจะเรียนรู้ระบบรัฐสภายังไงคุณจะเป็นพักการเมืองได้ยังไง
ถ้าคุณไม่เป็นเคยเป็นฝ่ายค้านทุกพักเขาเคยเป็นฝ่ายค้าน
เป็นฝ่ายรัฐบาล พรรคภูมิใจไทยจึงแนะนำว่าคุณควรจะรู้รสชาติของการเป็นฝ่ายค้าน
ดังนั้นพักภูมิใจไทยเนี่ยผมประเมินเนี่ย
และผมก็จะต่อสู้ในนามประชาชนว่าไอ้นโยบายหลักที่คุณออกมา
ที่คุณทำมาแล้วผมวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย อืม
ผมเห็นว่าพรรคภูมิใจไทยควรจะไปเป็นฝ่ายค้าน
เพราะคุณยังไม่เคยเป็นฝ่ายค้านอันนั้นประการแรก
ประการที่สองทุกครั้งคุณเป็นรัฐบาล
และคุณก็นำนโยบายต่างมาใช้อย่างผิดวิธีทั้งสิ้น
ประชาชนเนี่ยเป็นคนตัดสินเวลาไปลงคะแนนเลือกตั้ง ใช่ไหม ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่จะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลเนี่ยอันนี้พรรคการเมืองเขาไปคุยกันเอง
เขาไปต่อรองกันเอง คุณจำหัวหน้าบรรหารได้ไหม
ไปต่อรองที่ไหนผมก็ไปตั้งโต๊ะก๋วยเตี๋ยว ตั้งอยู่หน้าโต๊ะเอาปลาไหลมาลูดลูดลูด ใช่อะนั่นนี่ถ้าเข้าไปต่อรองรัฐบาลที่ไหนผมก็จะไปตั้งโต๊ะอยู่ตรงนั้นและผมก็เชื่อว่าสื่อคงจะมาหาผมเยอะ อดีตหัวหน้าพรรคคุณชูวิทย์
แล้วมันจะมีพักไหนให้เราเลือกถ้าเกิดว่าทุกพักมันก็มี
มันก็มีล้วนแต่มีผลประโยชน์อะไรยังไงทั้งนั้น
ว่าพักไหนล่ะคุณพูดถึงพักไหนพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์
ผมก็บอกเออประหลาดนะพักนี้มันประหลาดตรงไหนรู้ไหม
มันประหลาดตรงที่ก่อนเลือกตั้งเนี่ยเขามีนโยบายว่าไม่ร่วมกับเผด็จการ
แต่หลังเลือกตั้งได้คะแนนออกมาแล้วเขาเปลี่ยนหัวหน้าพรรคและไปร่วมกับเผด็จการ
อันนี้ก็ประหลาดเหมือนกัน ก็คือก่อนเลือกตั้งมีคุณอภิสิทธิ์
คุณอภิษฎเนี่ยบอกว่าจะไม่ร่วมกับเผด็จการ
เพราะพักของเขาพักประชาธิปัตย์ไม่เคยร่วมกับเผด็จการ

แต่หลังจากการเลือกตั้งลงคะแนนเรียบร้อยแล้วจะมารวมกันละ
เขาก็เปลี่ยนเป็นคุณจุลิน
คุณจุลินก็ไปร่วมกับ พรรค พลังประชารัฐได้เรียบร้อย
คือพอไปร่วมคุณอภิษฎก็รับผิดชอบด้วยการลาออกจากสสและหัวหน้าพรรค

การรับผิดชอบก็คือพักการเมืองต้องรับผิดชอบในการเป็นฝ่ายค้าน
ในการที่พูดอย่างที่สัญญาคือรับปากไว้
เพราะประชาชนเนี่ยเขาก็ต้องฟังและเขาต้องไปเลือก
แต่เมื่อเลือกไปแล้วคุณกลับใจทีหลังนี่คือปัญหา

รวมไทยสร้างชาติ คุณคุณรู้ไหมว่า ที่ถามเพราะว่า
พอไม่รู้กลายเป็นยังไงมาเขาหาว่าคุณชูวิท

ไปรับงานอะไรรวมไทยสร้างชาติหรือเปล่า
ไปยืนด่าอยู่ที่หน้าศูนย์ประชุมเศรษฐกิจวันเปิดตัว
ผมคิดว่าสื่อคุณก็ไปเนี่ยไทยรัฐ
แล้วคุณชุวิตก็ได้เดินเข้าไปด้านในได้ไปคุยกับพลเอกประยุทธ์อยู่แป๊บนึง

แต่ผมถามว่านายกวันนี้
เขาต้องพึ่งจมูกพวกพรรคการเมืองพรรคร่วมหายใจ
ท่านถึงจะเป็นนายกได้ แต่การเป็นนายกแบบนี้
ผมว่ามันไม่น่าจะเป็นนายกแล้วล่ะครับเพราะถ้าเกิดคุณไปพึ่ง
แต่พักร่วมโดยที่คุณปล่อยให้เขาทำมาตามใจชอบกัญชาก็
ทำมาตามใจชอบรถไฟสายสีส้มก็ทำมาตามใจชอบเขาก็โดนกูก็ไม่สน
เรื่องต่างไม่สนใจดังนั้นนายกจะเป็น ซี อี โอ ของประเทศนี้ลำบาก
ท่านเป็นทหารท่านไม่ใช่นักปกครอง
คุณเศรษฐาเป็นพ่อค้าคุณเศรษฐาก็ไม่ใช่นักปกครอง
เพราะพ่อค้านะคำนวณคิดแต่กำไร การเป็นนักปกครองคือทำให้ประชาชนเนี่ยมีความสุข
ประชาชนส่วนมากอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่เป็นประชาชนที่มีความสุข
เท่าที่นักปกครองคนนั้นจะทำได้ อืม
คุณภาคภูมิคุณภาคภูมิคุณต้องมองผม
ผมไม่เคยเป็นนักการเมืองมาก่อนดังนั้นวิธีการวิพากษ์วิจารณ์ของผมเนี่ย
ผมนำเสนอให้ประชาชนได้คิด ผมสร้างภูมิปัญญาให้กับประชาชน
ผมไม่ได้ชี้นำประชาชนบอกว่าคุณต้องไปเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติ
ไปเลือกพรรคเพื่อไทย แต่คุณแบ่งกันเองอ่า

นั่นคือเหตุผลที่จากทุนจีนสีเทาที่เปิดเผย
แล้วก็ จนมาถึงวันนี้คุณชูวิทย์บอกขอเน้นเรื่องพรรคการเมืองสีเทาก่อนเลือกตั้ง คิดดูแล้วกัน
นี่คือเหตุผลใช่ไหม ที่ต้องการให้ข้อมูล ถูกต้อง
กับประชาชน ก่อนก่อน ลงคะแนน แล้ว มันเทาหมดไงมันเทาหมดที่ผมทำเนี่ย ทุกที่เทาหมดเลยแม้กระทั่งพรรคการเมืองยังเทาเลยเอ้าก็ต้องเป็นเรื่องที่กูตัดสินแล้วสิ เออมันไม่ใช่เรื่องที่ผมชี้นำคุณ แล้วอะ แล้วเราจะเลือกใคร ไม่มีข่าวให้เลือกเลยเหรอ?
ผมไม่มีครับแต่ผมจะบอกพรรคไหนมันสีเทาเทามากเทาน้อย

ในมุมของคุณชีวิตบอกไม่มีขาวให้เลือกเลยอย่างนี้หรอ
คุณมีขาวด้วยเหรอผมไม่อยากรู้ว่าการเมืองเนี่ยพักการเมืองมีสีขาว

คุณเคยเห็นผมเข้าไปสถาบันอายการไหมผมบอกเอ๊ะทำไมที่นี่มันมัวมัวทำไมมันเทาเทา

สุดท้ายจริงฮะ เรื่องของตู้ห่าวทุนจีนสีเทาไปถึงไหนยังไงแล้วเนี่ยตอนนี้
คือมันก็ไปตามขั้นตอนท้ายสุดแล้วก็ขึ้นอยู่กระบวนการ ยุติธรรมเป็นคนตัดสินครับครับ

วันนี้เนี่ยผมพูดให้ประชาชนให้คุณภาคภูมิ เข้าใจว่า ครับ
วิธีการทำงานของผมต่อไปจะเดินยังไง
และใครคนไหนที่บอกว่ามั่นใจตัวเองจะได้คะแนนเพิ่มขึ้น
ก็ลองดูแล้วกันว่าคะแนนจะเพิ่มขึ้นหรือคะแนนจะลดลง

แล้วผมกลัวอะไรมันที่สาธารณะมันที่รถไฟ
ผมอยากจะไปเดินเที่ยวเล่นในบ้านเขามันผิดอะไร
ต้อง ต้อง ไปช่วงใกล้เลือก ตั้งด้วยเหรอ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง ก็ไม่ใช่ที่เขาที่ ไม่ต้องกลัวต้องไปตอนใกล้เลือกตั้งสิมันถึงจะมัน